จ้ะใช่ฝากเตือน
ก็เป็นจุดที่เหมือนกับว่ามันอันตราย
เพราะว่าบางทีฝาทงฝาท่อเนี่ย

จริงค่ะมันก็เลยเป็นเรื่องราวความเดือดร้อนของชาวบ้านที่บ้านแพ้วนะคุณผู้ชมจังหวัดสมุทรสาคร

เป็นหลุมเป็นบ่อเป็นท่อขนาดใหญ่

สภาพคือฝาท่อระบายน้ำมันชำรุด

โอ้โหตกลงไปได้ทั้งคนนะคุณผู้ชม

แล้วก็ผูกด้วยถุงพลาสติกและขวดน้ำเอาไว้

มีหลุมเออไม่ให้คนเดินมาตกท่อลงไปนะซึ่งเรื่องนี้เนี่ยก็มีการนำเสนอผ่านทางเฟซบุ๊กระบุข้อความประมาณว่า
ตัวผู้โพสต์เนี่ยได้เอารถมาจอดนะตรงนี้แต่มาเจอกับบริเวณที่มีฝาท่อแตกพอดีแล้วมันไม่มีจุดสังเกตหรือไม่มีสัญลักษณ์ให้รู้เลยอะ
แล้วถ้าหากว่ารถเขาตกลงไปได้รับความเสียหายจะทำยังไง
ผู้โพสต์ยังบอกอีกนะคะว่ายังดีนะเนี่ยแค่รถเสียหาย คนไม่ได้ตกท่อหรือ เป็นอันตราย อืม ครับ ใช่
เรื่องที่นำเสนอผ่านโซเชียลแบบนี้แชร์กันสนั่นสิคะ
ทีมข่าวตลอดก็เลยลงไปสำรวจพื้นที่พบจุดที่เจ้าของโพสต์เขาโพสต์ไว้
ก็คือบริเวณหน้าร้านสะดวกซื้อตรงข้ามกับโรงพยาบาลบ้านแผว
ถนนสายบ้านแพ้วพระปะทนจังหวัดสมุทรสาคร
เราไปถามคุณพี่สุรชัยโฉมศรีค่ะ

มันแตกมันชำรุดมานานแล้ว

นานแค่ไหนก็ยังไม่มีหน่วยงานไหนมาปรับปรุงซ่อมแซมเลย

เอาอย่างนี้ก็เป่าประกาศผ่านตลอดไปเลยแล้วกัน
ว่าขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยมาดูแลซ่อมแซมให้หน่อยค่ะ
ก่อนที่คนที่ใช้ถนนหนทางเส้นเนี่ย

คิดดูลงรถลงเรือมาตุ๊บลงไปเนี่ย

เป็นเรื่องที่เราต้องช่วยกันสอดส่องดูแลนะคะ